ทีนี้ไปดูในสภาหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะ
คอการเมืองนี้ต้องใช้คำว่าซีดปากเลยอะโอ้จู่พักสอสอพักเพื่อไทยค่ะ
สสเชียงรายนะคะคุณวิสานเตชะธิรวัตรค่ะ
จู่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่โพร่งขึ้นมาบอกว่า
ลุงตู่ลุงตู่เตรียมแจกเงินห้าล้านบาทให้กับสอสอ
เฮ้ยเหรอ ใช่เพื่อรอลงมติในเช้าพรุ่งนี้สิบโมง
ลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจคือถ้าคะแนนไม่ถึงมันก็จะมีผลไงฮะนะคะ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศหน่อยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณวิสานเตชะธิรวัตรนะคะสสเชียงรายพักเพื่อไทย
ก็ตอนแรกมีการอภิปรายกล่าวหาเรื่องของการทุจริต
ที่นายกเป็นผู้กำกับดูแลนะคะ
ตอนท้ายของการอภิปรายจู่คุณวิสาโพร่งขึ้นมาเลยบอกว่า

ขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชากำลังจ่ายเงินให้กับสสคนละห้าล้านบาท

เอ้าทำให้สอสอภักดิ์พลังประชารัฐค่ะลุกขึ้นประท้วงทันทีเลยนะคะ
แล้วก็ตำหนิบอกว่าลักษณะการบอกพูดแบบนี้ของคุณวิสานเนี่ย
เป็นการกล่าวเท็จในสภาไม่เกี่ยวข้องกับยติ

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้ มีการเห็นบอกว่าสั่งน้ำมูกไปสักประมาณ เก้าสิบแปด ครั้ง
เหมือนจะไม่สบายเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศนะฮะ
ลุกขึ้นขึ้นมาชี้แจงบอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
มีคนมาพบมีคนมาพบเพราะอยากให้กำลังใจ

ไม่มีถุงขนมอยู่แล้วคือไม่แจกขนมไม่แจกเงินอะ
อย่างที่คุณวิสานบอกไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
ณขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
จ่ายเงินให้สอสอห้าล้านบาทยืนชั้นสามครับ
ผมรับผิดชอบตอนนี้ท่านประธานชวนครับ
ขอนะครับการทำอย่างนี้อุกอาจมากทุจริต
ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้หรือครับ
ล่มเถอะครับ หน้าไม่อาย
ถึงเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าวิญญาณทั้งหลาย

มันไม่ได้อยู่ในยติเลยนะครับท่านครับ
ครับไม่เห็นด้วยไม่ได้อยู่ในยัตติ
แต่ว่าเมื่อพูดไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องถอนนะฮะ
แต่ว่าจะได้ให้นายกท่านได้มีโอกาสชี้แจง
อย่างนี้ไม่ไม่ทราบว่าพูดเท็จเปล่านะครับ ในสภานี้นะครับ

ยติที่เขียนมาก็เป็นตรรกะที่วิบัติจริงๆนะครับ
ผมเนี่ยเพิ่งจะลงมาจากห้องท่านนายกนี่แหละครับ
เรื่องข้อเท็จจริงก็คือพวกเราเนี่ย
อยากจะขึ้นไปให้กำลังใจท่านนายก
จึงได้แจ้งขึ้นไปว่าเรามีรายชื่อดังต่อไปนี้

แล้วก็อยากจะแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจท่านนายก
เมื่อสักครู่นี้เองครับแล้วก็เพิ่งจะลงมา
อะไรครับเอาเงินเอาทองอะไรกัน
ผมว่ามันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะครับ

จะไปเที่ยวรับเงินรับทองกันทีละสี่ล้านห้าล้าน
แล้วจะมาแจกอะไรกันอยู่ในพื้นที่อย่างนี้ครับ

ณบัดนี้เลยครับเพราะผมได้ยินข่าวว่า
เข้าไป ยุ่งเกี่ยว กับห้องโสดนะครับ
ในส่วนที่เป็นมีมีกล้องวงจรปิด
สภาเราสภาใหม่ครับมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นทุกมุมครับ
เมื่อสักครู่ผมขอให้ท่านประธานเนี่ยให้คุณวิสารถอนคำพูด
คุณวิสารก็ไม่ถอนนะครับ คือการ
ความเสียหายเนี่ยท่านจะว่าท่านนายกก็ว่าไปเพราะอยู่ในยติท่าน
แต่ท่านจะมากล่าวหาเพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ย

ในเรื่องของการจัดจ้างบริษัทใดนั้น

นะครับผมไม่งั้นผมยืนตรงนี้ไม่ได้จริง
ถึงแม้จะไม่มีใครจับผมได้ผมไม่กล้ายืนต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ
ก็คงไม่ตอบอะไรนะครับเมื่อกี้ที่มีการกล่าวอ้างมาต่าง
แล้วมีข่าวว่ามีคนมาพบผมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ทุกคนก็มาทักทายผมก็ได้เจอเขาเขามาคารวะมาเป็นกำลังใจให้นายก
ผมไม่ทำมาบ้าบอไปนั้นไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วนะ

แต่สอสอท่านมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะแต่นี่คือการกล่าวหากันตรงเลย
ถือว่าคุณวิสานจำคุณวิสานได้ไหมที่เอามีดแทงตัวเอง
ในสภาเนี่ยคุณวิสารพูดคำนี้ออกมาดังนั้นคุณวิสารเองก็ต้องรับผิดชอบ
แต่ว่าผมชอบตรงไหนรู้ไหมชอบที่ท่านประธานชวนดูกระดูกการเมืองของท่านดิ
ไม่ต้องไม่ต้องถอนคำพูดก็เดี๋ยวนายกชี้แจง
โอ้โหถ้าใครดูการเมืองจะชอบช็อตนี้มาก
นี่คือกระดูกการเมืองของคนที่อาวุโสทางการเมืองครับ